เข้าไปโพสต์ภาพน้องกวางเป็นมิสแกรนด์สุโขทัย

แต่ดูชุดดูมงดูสายสะพาย

คุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องดราม่าเลยนะคะ
น้ำยังไม่เน่าแต่ดราม่าน้ำเน่าเกิดขึ้นแล้ว

คุณจะไปช่วยแล้วคือความกระฉับกระเฉงอยู่ตรงไหน
แล้วถ้าเกิดว่าคุณตกเรือ

มันกลายเป็นว่าเป็นภาระของคนในพื้นที่

แต่ ชาวเน็ตบอกว่าเออเข้าใจ
เข้าใจว่ามาช่วยแต่ว่ามันถูกการะไหม
การะแปลว่าสถานที่หรือเปล่าชุดที่สวมใส่เนี่ยนะคะ
แต่คุณผู้ชมคุณนวัดอิสระไกรศรีหัวเรือใหญ่ของมิสแกรนด์
มีการแชร์ภาพนี้แหละพร้อมกับข้อความบอกว่า
การให้การช่วยเหลือคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่คนชอบตำหนิไม่เคยช่วยใคร
เรือไม่พายเอาหางราน้ำ ไม่ใช่เอาเท้าราน้ำนะคะ
เอาหางราน้ำคิดต่อเองว่าตัวอะไรมีหางนะคะ
คุณนวัดบอกต่อบอกว่าขอชื่นชมมิตรแกรนสุโขทัย
พรุ่งนี้ใส่มงกุฎไปอีกนะครับนี่นี่นี่ภาพนี้นะคะเห็นไหม
หลังจากนั้นน้องกวางค่ะมีการโพสต์ชี้แจงในเฟซบุ๊คว่า
กิจกรรมช่วยเหลือน้ำท่วมได้รับเชิญจากสมาคมกู้ภัยจังหวัดสุโขทัย
ให้มาช่วยมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
การแต่งตัวจัดเต็มเพื่อให้เกียรติสถานที่ที่ต้องเข้าไป
การถ่ายภาพบนเรือเพราะพี่เจ้าของเรือเนี่ยเขาขอให้ถ่าย
แป๊บเดียวบางช็อตเท่านั้น
นี่ค่ะโพสต์ร่ายยาวเลยนะคะชี้แจงบอกว่า
ทุกกิจกรรมของนางงามมีคนเชิญไม่ได้ไปเองไม่ได้คิดคอนเทนต์เอง
ภาพการนั่งบนเรือ ถ่ายรูปก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ไม่ได้นั่งแช่ในเรือเพลิดเพลินหรือเป็นภาระให้กับใคร

และจุดที่ไปช่วยเหลือจริงไม่ใช่จุดนี้ด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้ถ่ายรูปสร้างภาพหรือเป็นภาระให้กับใครแน่นอน

แล้วก็ คือไอ้มงมงอันเดียวกันเนี่ยเหรอลง ลงไปช่วยเหลือสวยใช่ ค่ะ
ใช่ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะแต่งตัวแบบนั้นมา
เมื่อกี้ก็เห็นว่าเธอก็พับขากางเกงลุยน้ำอะไรของเธอได้เนอะ
เออนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ความคิดเห็นของแต่ละคน